เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งที่เขามีแฟนเป็นชาวต่างชาติเนี่ย
เขามาออกสื่อแล้วก็บอกว่า
อยากให้สื่อสะท้อนเรื่องนี้ไปถึงเรื่องของการทำงานของคุณหมอ
เพราะว่าเธอพาแฟนนุ่มของเธอ

ไปที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่ชนบุรี
แล้วปรากฏว่าหมอของแผนกฉุกเฉินของโรงพยาบาลแห่งนี้เนี่ย

ถ้าไม่ใกล้ตายยังไม่ต้องมา
ตัวเธอเองและแฟนนุ่มตกใจมากฮะ
ถึงขนาดว่าต้องเอาเรื่องนี้มาร้องต่อสื่อให้ได้

คือตั้งคำถาม
ถึงว่าจัญญบันของหมอพฤติกรรมของหมอ
ทำไมถึงพูดจากับคนไข้แบบนี้
คือคุณพรธิดาทุนดีอายุ ยี่สิบห้า ปีชาวจังหวัดสุรินทร์
แล้วก็แฟนนุ่มของเธอก็คือคุณฟอร์กานี่โมฮามัติอัสซัน
อายุ ยี่สิบแปด ปีสัญชาติอิราณ

บอกว่าแฟนนุ่มชาวต่างชาติมีอาการเจ็บที่หู
ก็เลยพาไปติดต่อขอเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล
เมื่อไปถึงโรงพยาบาลทำตามขั้นตอนแล้วครับ
รอคิวเรียกชื่อก่อนที่จะเข้าไปพบหมอ
แล้วก็มีการสนทนากันเกิดขึ้นกับหมอ
ฟังเธอเล่าให้ฟังหน่อยว่าหมอพูดอะไรกับเธอและแฟนครับ
ก็ไปนั่งรอคิวเรียกชื่อค่ะพอเรียกชื่อ

แล้วทีนี้เขาถามว่าใกล้ตายไหม
ให้เนี่ยห้องอุบัติเหตุอะ
ถ้าไม่ใกล้ตายอะไม่ต้องมา
แล้วน้องมีอินเทอร์เน็ตไหมมีโทรศัพท์ไหมเปิดดู
เหมือนว่าให้หนูเปิดดูว่าในห้องอุบัติเหตุอะ
มันใช้ในกรณีอะไรอย่างนี้
ใครเป็นคนพูดครับ แพทย์ แพทย์เลยเหรอผู้หญิงผู้ชาย ผู้ชาย
เป็นกระเทยเหมือนเป็นกระเทยเนี่ยค่ะ
โรงพยาบาลไหนครับ บางละมุง เรา

ก็หนูต้องการ เหมือนว่าหนูก็ไม่ต้องการคำพูดแบบนี้ออกมาจากปากหมอค่ะ
ก็คือแบบมันเป็นคำพูดที่มันไม่ถูกต้องไม่ใช่จัญญบันของหนู
คือพูดดีก็ได้บอกดีก็ได้ว่าเออน้องเนี่ยมาตอนเช้านะอะไรอย่างนี้
แต่อันนี้หนูถามว่าจะตรวจให้ไหมเขาก็บอกเขาไม่ตรวจให้

ไม่ได้รับการตรวจรักษา ไม่ได้รับการตรวจรักษาค่ะ
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะไปก็ไปรอคิวเหมือนกับคนอื่นเหมือนกัน
ชั่วโมงสองชั่วโมงก็ไม่ได้บ่นสักคำว่านานว่าอะไรอย่างนี้
ก็ที่ไปทำแบบ
นี่แหละครับคุณพรธิดาเล่าให้ฟังนะครับ
บอกว่าโอ้โหนี่มันไม่ใช่จัญญบันของแพทย์แล้ว
ทั้งที่เธอและสามีนั่งรอคิวนานกว่าสองชั่วโมง
ขณะที่แฟนหนุ่มของเธอก็คือคุณฟอร์กานี่โมฮามัติอัสซันเนี่ย

ถึงเหตุการณ์ที่หมอพูดกับเขา
มีบางท่อนบางตอนที่คุณฟอร์กานี่เล่าให้ฟังว่าหมอพูดแบบนี้
พอคุณตายแล้วเดี๋ยวรถฉุกเฉินก็จะไปรับเองแหละ
ฟังเสียงคุณฟอร์กานี่โมฮามัติอัสซันหน่อยครับ
แปลเป็นภาษาไทยให้คุณผู้ชมได้อ่านกันนะครับ
Yeah. เนี่ยเขาบอก
ฟังเสียงคุณฟอร์กันนี่โมฮามัทอัตซันนะครับ

Will take you here. เมื่อคุณตาย

ที่เกิดขึ้น แต่ก็ไม่มีใครสามารถให้ข้อมูล

ต่อได้ ทั้งคู่ก็เลยไม่ได้รับคำ

สื่อของเราด้วยแล้วฮะ

ก็คุณฟอร์กาเน่ก็ได้ทำเอกสาร
ฟังเสียงคุณฟอร์กันนี่โมฮามัทอัตซันนะครับ

เข้ารับการรักษาเลยก็
ตัดสินใจเอาล่ะเดินทางไปรักษาที่

เพื่อความสบายใจด้วยนะครับ
งั้นเดี๋ยวจะถูกหมอมาพูดแบบนี้อีก
หลังจากเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ไปตามสื่อต่าง

หลายคนก็ตั้งคำถามถึงการพูดจาของหมอที่พูดกับคนไข้นะครับ
แม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้ฉุกเฉินเลือดตกยางออกแขนหักขาหักอุบัติเหตุหนัก
แต่ว่าเขามารับการรักษาพยาบาลเพราะเขารู้สึกว่าเกิดความผิดปกติกับร่างกายเขา
และช่วงกลางคืนสิ่งที่เปิดอยู่อย่างเดียวของโรงพยาบาลคือห้องฉุกเฉิน
แล้วตัวผู้ป่วยก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้ที่เจ็บป่วยมันเกิดจากอะไรหรือมันสาหัสหรือไม่สาหัสมันหนักไหม
หมอต้องเป็นคนวินิจฉัยที่คุณเฟอร์กานี่พูดบอกว่า
หมอยังไม่ทันได้มาแตะต้องตัวเขาเลยยังไม่ทันเข้ามาตรวจเขาเลย

ได้รับคำชี้แจงนะครับว่าได้มีการพูดคุยกับคุณหมอคนดังกล่าวแล้ว
ซึ่งสาเหตุที่หมอคนนั้นมีพฤติกรรมแบบนั้น

เนื่องจากโรงพยาบาลมีผู้ป่วยเข้ามารักษาในแผนกฉุกเฉินจำนวนมาก

และได้มีการติดต่อไปขอโทษกับผู้เสียหายแล้ว
ซึ่งทางผู้เสียหายไม่ติดใจเอาความ
หลังจากนี้ทางโรงพยาบาลพร้อมที่จะแก้ไข
และป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกครับ

ให้คุณผู้ชมพิจารณาเรื่องของคำชี้แจงเองแล้วกันนะ